คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจำข่าวน้องตะวันได้ไหมคะ
น้องอายุสิบเอ็ดขวบ เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันลอยกระทงอะค่ะ
ที่น้องเนี่ยอยากจะเก็บสตังค์ซื้อโทรศัพท์มือถือ
ครอบครัวฐานะไม่ค่อยดีน้องก็เลยลงไปหยิบเหรียญที่อยู่ในกระทง
แล้วน้องจมน้ำอันนี้คือภาพตอนที่พยายามจะช่วยน้องขึ้นมา
และปั๊มหัวใจแล้วก็รีบส่งน้องไปโรงพยาบาล
สมองตาย ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าโอกาสรอดแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ครับ
ถ้าถอดคือคือน้องไปเลยไม่สามารถหายใจได้เอง
คุณแม่เคยบอกกับทีมข่าวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
แม่ก็ตั้งใจว่า อวัยวะของน้อง ส่วนไหนที่สามารถใช้การได้จะบริจาค
คุณผู้ชมเป็นเรื่องเศร้าคือน้องตะวันเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งอวัยวะของน้องได้บริจาคจริงบุญใหญ่จริง
ส่งต่อชีวิตให้กับอีกห้าคนนะคะ
น้องตะวันคือเด็กชายกิตตินันทการฤทธิ์มหาอายุ สิบเอ็ด
จมน้ำเพราะลงไปเก็บเหรียญในกระทงในคืนวันลอยกระทง
โรงพยาบาลแจ้งว่าน้องตะวันเสียชีวิต ในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีค่ะ
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจเหมือนที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้น
ขอบริจาคอวัยวะของน้องตะวันนะคะ
คุณหมอพิจารณาแล้วว่า อวัยวะของน้องตะวันสามารถบริจาคได้ดังนี้ค่ะ
สามารถบริจาคไตสองข้าง ช่วยคนได้สองคนนะคะ
ตับหนึ่งชิ้นช่วยได้อีกหนึ่งคน กระจกตาสองข้าง ช่วยได้อีกสองคน
คุณหมอบอกว่าสามารถบริจาคอวัยวะได้เพียงเท่านี้
คุณผู้ชมคะนี่คือบุญอันยิ่งใหญ่จริง
อวัยวะของน้องตะวันช่วยคนได้อีกห้าคนนะคะ
ส่วนหัวใจ ไม่สามารถบริจาคได้นะคะ
เพราะหัวใจหยุดเต้นไปก็เลยไม่สมบูรณ์ค่ะ

เวลาสิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองหมอได้ ถอดเครื่องช่วยออกทันที

ได้แล้วครับ แล้วส่วนเรื่องการรับ
การบริจาคร่างกายเนี่ย สรุปน้องได้ไปบริจาคอวัยวะส่วนไหนบ้างครับ
ที่ได้หมอแจ้งมานะครับมีได้ช่วยคนทั้งห้าคนครับ
มีอวัยวะส่วนไตครับทั้งสองข้างช่วยได้สองคน
แล้วก็ตับได้หนึ่งครับช่วยได้คนหนึ่ง
แล้วก็กระจกตาได้ทั้งสองคนครับสองข้างเลยครับ
คือหมอว่าได้ได้แค่นี้
ครอบครัวของน้องอยู่ที่อุดรธานีนะคะ
คุณแม่ของน้องตะวันคุณแม่วันทนา
ก็บอกว่าก็อย่างที่เคยเล่าไปนั่นแหละ
ว่าน้องตะวันไปเก็บเหรียญในกระทงก็เพราะว่าครอบครัวยากจน
น้องตะวันอยากเก็บเงินอยากได้โทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องแบ่งโทรศัพท์เล่นกับพี่ชาย
ตะวันไม่เคยเอ่ยปากขอเงินคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะคุณผู้ชม
น้องตะวันลงมือหาเงินด้วยตัวเอง
พอได้เงินมาก็จะมาดีใจมาโชว์แม่ก็เก็บเงินเก็บเงินเรื่อยอะค่ะ
คุณแม่เลยบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริง
อยากให้น้องตะวันไปเกิดในที่ที่ดีกว่านี้
ไม่ต้องมาลำบากเก็บเหรียญในกระทง
เก็บเงินโปรยทานเก็บขวดไปขาย
ต้องไปหาข้าวกินจากโรงทาน
แม่อยากให้น้องตะวันไปเกิดที่สบายกว่านี้
เวลาเขาได้เงินนี่เขาอยากดีใจเลย
เขาดีใจมากเลยเวลาอุ๊ยแม่หนูได้เหรียญสิบ
แม่ได้แบงค์ยี่สิบเขาดีใจมาก
พอเราพอเราเห็นแล้วเราก็เออ
เขาเอาถุงเงินมาโชว์เราเนอะ
นี่แม่เขาได้เยอะมากเลยนะ
แต่จังหวะที่จมเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปจมตอนไหนเนอะ
เราละสายตาจากลูกแค่แป๊บเดียวเอง
คือแล้วเราก็ไม่ภาวนาให้กลับมาเกิดเป็นลูกเราอีก
กลับมาเกิดเป็นหลานเราอีกเราไม่ภาวนาแบบนั้น
ให้เขาไปเกิดกับคนอื่นที่เขาพร้อมกว่านี้
บุญกุศลครั้งนี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่า
อยากให้น้องตะวันได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่
เป็นการทำบุญที่บริจาคอวัยวะเนี่ยค่ะ
มันคือบุญสุดท้ายบุญใหญ่ของน้องตะวันเองจริง
เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ครอบครัวของน้องตะวันก็พาทีมข่าวไปดูเสื้อผ้าชุดสุดท้าย

ไปดูรองเท้าคู่ที่ลอยขึ้นมาหลังจากน้องตะวันจมน้ำ
ดูของเล่นของน้องตะวัน
คุณผู้ชมค่ะของเล่นเนี่ยค่ะน้องไปเก็บจากกองขยะนะ
ของเล่นเก่าฝาขวดน้ำอัดลม
ก็มาจินตนาการทำเป็นของเล่น

เก็บขยะเก็บของเก่าที่พอจะใช้ได้ขวดพลาสติกอะไรอย่างนี้
บางทีก็เอาไปขายแล้วก็เก็บมาเล่นเอง
เก็บเงินที่เขาโปรยทานจากโรงทาน
แล้วเวลาไปโรงทานทีไรได้อาหารได้อะไรมา
ก็เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
การจัดงานศพของน้องตะวันเนี่ยค่ะ
หน่วยงานต่างก็มาช่วยกันเยอะ
กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสาม
ก็ส่งเจ้าหน้าที่ส่งกำลังพลมาช่วย
ครอบครัวก็ดีใจที่คนมาช่วยน้องเยอะขนาดนี้นะคะ

เพราะจริงแล้วตอนนี้ทางบ้านมีเงินเหลือแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นค่ะ